คุณผู้ชมครับคนเป็นครูอาชีพครูเนี่ยนอกจากคุณวุฒิแล้ว
จะต้องมีวุฒิภาวะทางอารมณ์

ที่จังหวัดชนบุรีครับคุณแม่เนี่ยนะครับโพสต์แฉพฤติกรรมครูผู้หญิง
ของโรงเรียนดังแห่งหนึ่งแถวสัตหีบ
ลงโทษลูกชายเธอเป็นเด็กพิเศษ
ตบหน้า ตบหน้าหนึ่งแล้วขยำฮะนี่คือรอยขยำ
จนมีรอยช้ำทั้งตัวแบบนี้ครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากคุณแม่ท่านหนึ่ง
โพสต์เฟซบุ๊คแฉพฤติกรรมของครูโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง

เป็นรูปที่ลูกชายของเธอนะครับซึ่งเป็นเด็กพิเศษ
มีรอยฟกช้ำที่ใบหน้า หลังไหล่ระบุข้อความว่า
คิดว่าเป็นการกระทำลงโทษที่เกินกว่าเหตุไปไหมคะ
กับเด็กที่มีสภาวะเป็นเด็กพิเศษ
หลังเกิดเหตุครับโรงเรียนสั่งพักงานนะครับ

และให้ย้ายไปสอนระดับชั้นอื่นแทน
แต่เธอมองว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้อง
จึงนำเรื่องราวทั้งหมดมาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
นางชัชยานันทวิชัยหรือว่าแม่จอยอายุสี่สิบสองปี
แม่ของเด็กชายอายุสิบขวบครับที่ถูกครูทำร้าย
เปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าลูกชายของเธอเป็นเด็กพิเศษนะ
เรียนอยู่นะครับชั้นป ห้า ของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
เรียนมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะครับ
กระทั่งช่วงเที่ยงวันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
เธอได้รับแจ้งจากครูประจำชั้นนะครับ
แม่บอกว่าลูกชายถูกครูเบียร์
ครูสอนวิชาภาษาไทยตบหน้า
โดยให้เหตุผลว่าลูกของเธอถมน้ำลายใส่
บันดาลโทษะตบที่แก้มขวาจนแดงช้ำ
ส่วนรอยฟกช้ำที่อยู่บริเวณหัวไหล่ทั้งสองข้าง
มาพบตอนพาลูกไปอาบน้ำ

ลูกก็บอกว่าถูกครูเบียร์ลงโทษด้วยการใช้มือขยำครับ
เขาบอกว่าหัวอกคนเป็นแม่นี่ไม่ไหวแล้วครับ
เช้าวันรุ่งขึ้นเธอจึงพาลูกชายไปตรวจร่างกาย
แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพสัตหีบ

และต้องการให้โรงเรียนแสดงความรับผิดชอบ
เพราะการที่โรงเรียนเปิดรับสอนเด็กพิเศษ
บุคลากรต้องมีความพร้อมในการดูแลเด็กด้วยครับ
อะไรที่หน้านะคะก็ทำท่าแบบ ค่ะถามว่าแล้วตรงนี้โดนอะไรเขาก็ทำท่าแบบแล้วก็ อย่าง ใช่ค่ะเขา ตบ เหมือนโดนขยำ

ควรมีความรับผิดชอบ
ในเมื่อคุณฟอร์มกับเราว่าเออคุณเป็นโรงเรียนที่เปิดรับ
อย่างน้อยบุคลากรของคุณต้องมีความรู้

ไม่มีผู้เชี่ยวชาญขนาดนักบำบัด
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่คุณแม่แบบกังวล
แต่คืออย่างน้อยบุคลากรต้องมีความรู้

คุณครูคนนี้ไม่เหมาะที่จะเป็นครู

ควบคุมอารมณ์ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
ไม่ว่าเด็กคนไหนไม่จำเป็นจะต้องเป็นเด็กพิเศษ
แต่ไม่ว่าเด็กคนไหนอะค่ะ ก็ไม่สมควรโดน
ล่าสุดครับผู้ สื่อข่าวติดต่อไปยังอาจารย์อารีคำนึงกิจค่ะเขาก็
ท่านนี้เป็นผู้จัดการโรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับ
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ท่านยืนยันว่า
หลังเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ทำให้ครูเบียร์คนที่ก่อเหตุยื่นหนังสือลาออก
ไปเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว
เพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำลงไป
เพราะว่าทางผู้ปกครองก็เกรงว่าถ้าคุณครูคนนี้ยังคงสอนอยู่ค่ะ

ค่ะ อ๋อคงไม่อะค่ะคงไม่แล้ว เพราะเขา เขาลาออกไปแล้วเมื่อวันเสาร์เนี่ยเขามา โอ เคค่ะ
เขาก็เขาคือเขาเห็นเป็นเรื่องมันใหญ่โตอะไรเงี้ยเขาเลยขอรับผิดชอบตัวเองลาออกไปอะค่ะ